วันนี้มีเหตุเพลิงไหม้นะครับก็เกิดขึ้นในท้องที่ของสนพระขนง ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับก็
เป็นผู้หญิงอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วอยู่บ้านเพียงลำพัง

โอ้โห คือหนักเลยนะครับ
นี่เป็นภาพวินาทีที่หน่วยกู้ภัยกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
พยายามเร่งเข้าไปดับไฟที่ไหม้บ้านหลังนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้ามืดวันนี้ครับ ในท้องที่ของสอนอพระขนงนะครับ
ตำรวจรับแจ้งเหตุว่ามีเพลิงไหม้บ้านในซอยปุณวิธีสามสิบหก
ถนนสุขุมวิทย์หนึ่งร้อยหนึ่งเขตพระขนงนะครับ
ที่เกิดเหตุบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่สองทับยี่สิบ
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะฮะอ่าโดยด้านหลังบ้านเนี่ย
โครงสร้างเป็นไม้ มีรั้วรอบขอบชิดเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบ ตารางวานะครับ
เพลิงก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วจากจุดด้านหลังบ้านนะฮะ
เจ้าหน้าที่ใช้น้ำฉีดสกัดเพลิงเพื่อไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้างนะครับ
แล้วก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะฮะ
ก็เป็นช่วงรุ่งสางพอดีนะครับพอควบคุมเพลิงได้
จากการตรวจสอบพบว่าเพลิงเนี่ย เริ่มต้นลุกไหม้เกิดขึ้นจากจุดที่เป็นห้องรับแขก
โดยในห้องนอนชั้นล่างมีศพผู้เสียชีวิตอยู่หนึ่งศพ
คือนางสมทรงวงโพธิรัฐอายุหกสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตในสภาพนั่งเสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้
ตามร่างกายนี่ผิวหนังนี่มีรอยไหม้เกรียมไปหมดนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะครับแล้วก็ไปสอบถามจากเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
เขาอาศัยอยู่บ้านหลังติดกันกับบ้านเกิดเหตุเลย
บอกว่าเหตุไฟไหม้เนี่ยเกิดขึ้นประมาณตีห้าสี่สิบนาทีนะครับ
บ้านหลังที่เกิดเหตุมีผู้สูงอายุที่เสียชีวิตอยู่ในบ้านคนเดียว
เนื่องจากคนในบ้านทั้งหมด ไปเที่ยวต่างประเทศช่วงปีใหม่กันนะครับ
ปกติผู้เสียชีวิตเป็นคนมีสุขภาพแข็งแรง
ตีห้าของทุกวันจะตื่นตลาดไปตอนเช้าตรู่นะ
ตอนแรกคิดว่า คงจะออกไปตลาดเช่นเคยแล้วอาจจะลืม เปิด
หรือว่าทำอะไรทิ้งไว้ไฟก็เลยไหม้บ้าน
พอเห็นไฟไหม้เพื่อนบ้านก็ปีนรั้วเข้าไป
แล้วก็ทุบกระจกเข้าไปกลุ่มควันก็โถมออกมาจำนวนมาก
ตอนนั้นมืดมากด้วยนะฮะฟ้ายังไม่สว่าง
ไม่เห็นอะไรเลยก็เลยพยายามลองตะโกนเรียกชื่อของผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ
ก็คือ หญิงวัยหกสิบเจ็ดปีเนี่ยนะครับเธอชื่อเล่นว่าม่วยนะ
เพื่อนบ้านก็เรียกป้าม่วยป้าม่วยป้าม่วยเนี่ยก็ไม่มีเสียงตอบรับนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าผู้เสียชีวิตจะอยู่ในบ้านหรือเปล่า
หรือว่าอยู่จุดไหนของบ้านเพราะว่าควันเยอะมากและเข้าไปไม่ได้อีกแล้ว
ทำได้เพียงแค่ช่วยกันฉีดน้ำจากสายยางแล้วก็สาดน้ำจากถังเข้าไป
เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึง
ซึ่งกว่าที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงก็เป็นประมาณยี่สิบนาทีหลังจากที่โทรไปแจ้งเหตุ
แต่ว่าเขาตะโกนเรียกกันนะตะโกนเรียกชื่อคนตายนะ
แต่ตอนนี้มันไม่มีใครเสียงตอบรับ แล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปด้วย
เพราะว่าตอนนั้นมันเริ่มไอ้ควันมันเริ่มเยอะ
มันมองไม่เห็นข้างในมันมืดด้วยเพราะตอนนั้นประมาณตีห้า
ประมาณตีตีห้าสี่สิบสี่ห้านี่แหละประมาณนั้นแหละ
แล้วก็ พอ ผมเห็นว่ามันเอาไม่ไหวแล้วแม่ออกไปแล้วก็มาที่บ้านเรามาฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้
กลัวติดบ้านเรามันกำลังจะติดบ้านผมแต่ไม่รู้ว่ามีคนป้าม่วยอยู่ในนั้น
แกคนแข็งแรงไม่ใช่คนเจ็บป่วยหรืออะไรแกคนแข็งแรงแกมีไร่แกก็ไปอยู่ไร่ไปอยู่อะไรบ้างไป
แต่ว่าถ้าปกติแล้วเนี่ย บ้านนี้คือเขาอยู่กันสี่คน
อยู่กันสี่คนไม่ใช่ว่าแกอยู่คนเดียวอยู่สี่คนแต่อีกสามคนเนี่ยครอบครัวน่ะ
แกเป็นคนไม่มีแกไม่ได้มีครอบครัว แกเป็นพี่สาวของแฟน พี่สาวแล้วก็เขาไปเที่ยวต่างประเทศแก
ส่วนมากสงช่วงปีช่วงสงกรานต์อะไรเนี่ยนะแกแกแกก็จะเป็นคนเฝ้าบ้าน แกจะเป็นคนตื่นเช้าตีห้ากว่าเนี่ย
แกจะไปออกไปตลาด แกจะไปออกตลาดแกจะไปซื้อกับข้าวช่วงเช้าตีห้ากว่าเนี่ยแกจะไปซื้อสินค้า
แต่ผมเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยตามที่ผม สันนิษฐานนะตามที่ผมเข้าไปดูนะเพราะผมเข้าไปเนี่ยเป็นคนเป็นคนแรกๆเนี่ยคือ ไฟเนี่ยมันไหม้กับพื้นก่อน
แล้วแกไม่เราไม่รู้ว่าแกอยู่ห้องนั้น แล้วเราตะโกนเรียกไม่มีแต่สันนิษฐานเนี่ยแกคง น่าจะ เอ่อทำอะไรในครัวอุ่นอะไรไว้แล้วก็มานั่งที่โต๊ะ
โต๊ะที่อยู่ห้องที่อยู่ทางทางทางที่แกนอนเสียชีวิตเนี่ยคือมันนั่งเล่นมามาแบบมาโยกโต๊ะเล่นเล่นแล้วก็นี่เผลอหลับไป
เพราะตอนที่เราเข้าไปเนี่ยไฟมันไหม้แล้วไฟมันไหม้แล้วคงแกคนจะ ได้ได้ได้ดมควันเข้าไปแล้ว
เพราะว่าตอนแฟนผมกับเพื่อนข้างบ้านเนี่ยทุบกระจกเนี่ยควันมันตีออกมาแล้ว
สำหรับบ้านหลังเกิดเหตุนะครับเป็นบ้านพักของพันตำรวจเอกชัยพรวรรณประภาอายุหกสิบห้าปีนะฮะ
เป็นอดีตรองผู้บังคับการกองมาตรฐานวินัยที่เกษียณอายุราชการไปแล้วเมื่อปี ห้าสาม นะครับ
บ้านหลังนี้มีผู้พักอาศัยสี่คนนะฮะขณะเกิดเหตุ พันตำรวจเอกชัยพรกับครอบครัวรวมสามคนเดินทางไปต่างประเทศช่วงปีใหม่
ก็เหลือผู้ตายที่อยู่ที่บ้านคนเดียวผู้ตายก็เป็นพี่สาวภรรยานะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาด้วยนะ ครับ ค่ะ
ตำรวจบอกว่าหลังจากที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบแล้วนะครับเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเพลิงไหม้เนี่ยมาจากไฟฟ้าลัดวงจรที่ปลั๊กไฟต่อพ่วงนะครับเดี๋ยวก็จะประสานกับทางเจ้าของบ้านแจ้งเรื่องให้ทราบนะครับ ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ค่ะ